ดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะก็เป็นอุทาหรณ์จริงนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์มีเอาไว้ขับขี่ไม่เหมาะกับการขนของ
โดยเฉพาะของที่มันไม่สมดุลกับตัวรถนะคะ
ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ขนร่มคันใหญ่ใหญ่
ที่ใช้ในตลาดสำหรับแม่ค้าค่ะ
คนขึ้นไปด้วยแล้วสุดท้ายก็ไปไม่รอดค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ มันเป็นแบบนี้
คราวนี้ก็เสียการทรงตัวเลยค่ะล้มไป
คลิปจากกล้องหน้ารถเนี่ยนะคะที่ขับตามมาเนี่ย

แต่แต่เจ้าของรถคันนี้เขาบอกว่าคือคนแถวนั้นเนี่ย
คิดว่าเขาเนี่ยชนรถมอเตอร์ไซคันนี้ล้ม นะคะแต่ภาพที่อยู่ในคลิปที่เขาเอามาโพสต์เนี่ย
คือมันก็สามารถอธิบายได้ดีเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับมอเตอร์ไซค์ที่แบกร่มคันใหญ่มาด้วย
แล้วก็ไอ้ตรงไอ้ตรงร่มที่หุบเนี่ยคือมันก็รับลมพอดี กางออกมาแบบนี้ค่ะ อืม
แล้วก็คงจะทำให้เสียการทรงตัวแล้วก็ล้มลงนะคะโชคดีนะคะที่เบรกทันไม่งั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำตามมา
เนี่ยค่ะเป็นอุทาหรณ์จริงๆค่ะสำหรับคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะของบางอย่างมันก็ไม่เหมาะกับการขนไปกับมอเตอร์ไซค์นะคะเนี่ยค่ะครับ
นี่ถ้าไม่มีกล้องหน้ารถก็อธิบายลำบากจริงนะคะ